ราวความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านเราก็มีเป่าประกาศกันเหมือนกัน
พูดได้เลยว่างานเล็กงานใหญ่ทุกมากทุกน้อยเนี่ยถ้าถึงรายการของเรา
พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงเป่าประกาศให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้รับรู้

แต่นี่มันดำในถนนไม่ได้ โอ้นี่คือทำประชดนะ ถนนมันเป็นโคลนแล้วคุณผู้ชม นั่นน่ะสิคะชาวบ้านชาวบ้านโนนสว่างหมู่สิบ
ตำบลผักแพรวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้สัญจรในหมู่บ้านนะแต่พอฝนตกลงมาทีไรเกิดน้ำท่วมขังแล้วก็กลายเป็นโคลนแบบนี้
กลายเป็นทุ่งนานสามารถดำนาได้เลยอะ
ถ้าพูดตรงถนนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นถนนทางลุกรัง
ค่ะ แล้วพอมีน้ำมาฝนตกลงมาอย่างเงี้ย อ่า
มันเละครับ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะคุณยายบัวทองพิมพ์เกตอายุแปดสิบปีนะ
คุณยายบอกว่าตัวคุณยายเองและเพื่อนบ้านหลายครอบครัวเนี่ย อืม
มีบ้านติดอยู่กับเส้นทางเนี้ยเออ
บ้านติดถนนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมานานค่ะ
จะเดินเหินไปไหนก็ลำบากรวมถึงมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งนะ
คือมันเดือดร้อนในทุกหน้าทุกฤดู
ยังไงรู้ไหมฝนตกก็เป็นโคนอย่างนี้ใช่
แล้วหน้าร้อนอะแห้งแห้งแล้วยังไง ฝุ่น ฝุ่น
โอ้โหชาวบ้านบอกว่าตากผ้าสีขาวกลายเป็นสีส้มอะ เออจริง
เหมือนกับคุณยายน้อยสายตาอายุเจ็ดสิบสามปีบอกเหมือนกันว่า
เคยทำเรื่องนี้เรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยอ้าวคุณยายขายยังไงเปล่าประกาศมาหน่อยค่ะ
ขอจักเท่าไหร่เทื่อขอคุปี อืม
ถอดเครื่องมือ อะ นี่ยังไงกันต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ได้รับรู้แล้วนะ ทราบแล้วค่ะเพราะว่าทีมงานตีของร้องทุกข์
พูดคุยกับนายกอบตผักแพรวค่ะท่านนายวรเทพวารินนะคะ
ท่านบอกทราบแล้วนะไม่ได้นิ่งนอนใจพร้อมทั้งอนุมัติงบซ่อมแล้วล่ะค่ะ

ถนนเส้นนี้นี่ทางอบตได้อนุมัติงบประมาณซ่อมแซมครับ

เนื่องจากว่าฝนมาก็เลยลงดำเนินการไม่ได้
ถ้าฝนหยุดนะครับและถนนแห้งทีมงานกองช่างก็จะได้ลงดำเนินการกับ
อะก็มีทั้งเรื่องของการแก้ไขในระยะสั้นก่อน

แล้วต่อไปเดี๋ยวจะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวต่อไป
ใช่แล้วค่ะส่วนทางด้านกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
ก็บอกว่ารับเรื่องแล้วเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงรอกันอีกนิดนึง
ไม่นานเกินรอก็จะได้ถนนที่เรียบร้อยสัญจรสะดวกสบายนะคะ